แบรนด์ของญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ
แต่ตอนนี้นะคะเราจะมาถึงแบรนด์ของไทยแลนด์บ้าง

ฟองน้ำรูปไข่ตัวนี้นี่นะ

รูปไข่มหัศจรรย์นะคะ รองพื้นหน้าเนียนแบบไทยทำไทยใช้
เฮ้ยนี่ของไทยเหรอเฮ้ยแล้วชื่อโชว์อะมันดูแบบ เฮ้ยมันจากเกาหลีหรือเปล่า ของไทย โชว์
เนอะแบบดูดีอะนี่นี่ ไหนความนุ่ม
เหมือนกันเลย แน่นแล้วก็นุ่มแล้วก็สีแบบน่ารักด้วย แน่นมากเลยนะ
อ๋อ เห็นไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยป้าพิมมาแล้วมารอ
มารีวิวตัวนี้ให้ดูหน่อยซิว่าตัวนี้เนี่ยของแบรนด์ไทยเนี่ยจะดีแค่ไหนคะ

ยินดีต้อนรับกลับมาในช่วงสวยแซ่บเวอร์กับว่าพิมพ์นะคะ
เรามาทดสอบฟองน้ำไข่ตัวที่สองกันนะคะ
เรียกว่ารายงานสดกันแบบต่อเนื่องไปเลย

สำหรับยี่ห้อนี้เนี่ยมีด้วยกันสองสีนะคะ
เป็นสีชมพูแล้วก็สีม่วงนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราเลือกสีชมพูกันไปแล้ว
เพราะฉะนั้นสำหรับยี่ห้อโชว์พิมพ์ขอเลือกใช้เป็นสีม่วงแล้วกันค่ะ
จะได้ดูแบบลึกลับเซ็กซี่นิดนึงนะคะ

ปุ๊บนะคะนี่ ตัวนี้ต้องบอกว่าเนื้อของเขาเนี่ยนะคะ
ตอนที่ยังแห้งอยู่เนี่ยแน่นมากๆเลยนะคะแน่นจริงๆ
แล้วก็ด้วยดีไซน์นะคะ ไม่มีขอบไม่มีมุมทั้งสิ้นนะคะ
มีด้านที่เป็นด้านมนต์นะคะแล้วก็ด้านปลายแหลมด้านบน
ซึ่งด้านที่เป็นปลายแหลมด้านบนของเขาเนี่ยออกแบบมาได้คมทีเดียวนะคะ
แล้วก็ด้วยคุณสมบัติของเขาเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าสามารถใช้ได้ทั้งตอนที่ยังแห้งแบบนี้แล้วก็ตอนที่เปียกด้วยนะคะ
สำหรับตอนแห้งเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้กับพวกแป้งฝุ่น แป้งพัฟ blush on ได้หมดเลยนะคะ
เมื่อเขาเปียกแล้วเนี่ยก็ใช้กับพวกประเภทที่เป็นเนื้อครีมเนื้อลิควิดต่างๆ
เอาล่ะได้ฟังคุณสมบัติกันตามนี้แล้วนะคะ
เรามาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เอาเขาไปชุบน้ำแล้วเนี่ยนะคะ
จากฟองน้ำที่มีความนุ่มแน่นมากขนาดนี้ เขาจะกลายเป็นนุ่มฟูหรือเปล่า
หรือเขาจะนุ่มขึ้นหรือว่าเขาจะมีความยืดหยุ่นมากน้อยอย่างไรค่ะ
เอาล่ะ ยกขึ้นมาแล้ว
ว้าวใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะคะ

จากที่แน่นมากนะคะ
ตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกเบาบางขึ้นนะคะ
แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงค่ะ
สังเกตจากนิ้วของพิมที่บีบลงไปนะคะ
เขาจะบีบกลับออกมาแล้วก็คืนรูปเดิมได้อย่างรวดเร็ว
ได้เห็นรูปทรงที่เปลี่ยนไปกับเนื้อสัมผัสที่เปลี่ยนไปแล้วด้วยนะคะ
หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาทดสอบเขาด้วยการลงรองพื้นนะคะ
ลงบนใบหน้าข้างซ้ายของพิมกันค่ะว่า
เขาจะสามารถลงรองพื้นทำให้ผิวของพิมเนี่ยดูเรียบเนียน
เกลี่ยรองพื้นไปในทิศทางที่พิมต้องการได้จริง ๆ หรือเปล่าค่ะ
เช่นกันค่ะ บีบรองพื้นลงบนหลังมือนะคะ

ตัวนี้เนี่ยจะมีเนื้อที่แน่นนะคะ
แม้หลังจากที่โดนน้ำแล้วแล้วเขาก็ฟูขึ้นมาแล้วนะคะ
แน่นแต่นุ่มผิวนะคะ อย่าเข้าใจผิดคิดว่าแน่นแล้วเขาแข็งนะ

ตอนนี้เนี่ยลองซูมเข้ามาเพื่อเปรียบเทียบดูเลยเนาะว่า
หลังจากที่ใช้ฟองน้ำของโชว์แล้วเนี่ย
รองพื้นที่ลงบนผิวหน้าของพิมเนี่ยค่ะ
ดูเกลี่ยกระจายเนียนเรียบแล้วก็บางทั่วกันทั้งใบหน้าหรือเปล่านะคะ
ขอบคุณป้าพิมค่ะ

ช่วงนี้ค่ะ ติดเลท

ค่ะ ตัวแรกเลยนะคะนี่เลยค่ะ

คือตัวนี้เราไม่สามารถไปพูดอะไรได้เพราะว่าเขาขายดีมากอยู่แล้ว
ถูกไหมใครก็ใช้อะไรอย่างนี้แล้วก็มันแบบว่าเป็นที่นิยม
จริงใช่แล้วก็เป็นถือว่าเป็นตัวแรกเลยที่เข้ามา
รู้สึกว่าแบบคนใช้กันช่วงแรกขาดตลาดมาก
ไม่แล้วมันดีด้วยคือมันนุ่มอะเมื่อกี้จับไปแล้วรู้สึกมันนุ่มนิ่มอะ
แล้วมันเนียนละเอียดอะ อันนี้ถือว่าเลิศ ค่ะ
เป็นแบรนด์นำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยนะคะ จะไปให้เสียต่อไปเลยดีกว่า
และ ที่สำคัญคือมันดี เออ อืม ต้อง คือ ถามว่ามันแตกต่างกันมากไหมไม่แตกต่างหรอก แต่ถ้า เราเนี่ยเป็นคนจับสัมผัสเนี่ยอันนี้จะมีความหนึบกว่า

ฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่กินมันจะไม่กินรองพื้นของเรา

อันนี้ชอบแล้วก็เนียนเรียบกริปด้วยนะคะ
สรุปผลการติดเรทสำหรับฟองน้ำรูปไข่
แม่บ้านอ่อมไอถูกอกถูกใจในความนุ่ม แน่น และนิ่ม
จนยกป้ายไฟเขียวจัดไปอย่าให้เสียกันทั้งคู่เลยค่ะ
พูดเลยนะว่าวันนี้จัดไปทั้งสองแบรนด์เลยนะคะ
ถูกใจมาก ๆ เพราะว่า สอง แบรนด์นี้เขาก็ใจดีด้วย

แบงค์ไทยนะคะโชว์อีกห้ารางวัล
มาร่วมเล่นเกมในเฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบานนั่นเองค่ะ
ช่วงหน้าค่ะมีหนุ่มรอเราอยู่

มัน ก็ได้อยู่ มันก็สไตล์ นะ แล้วเขา ชอบนางร้ายด้วยอะเฮ้ยมันเป็นสไตล์กาวเหมือนกันนะเออ เออ ชอบ
เขาชอบนางร้ายนี่แหละประเด็นสำคัญเลย
ไปพบกับเขาเลยค่ะช่วงผู้ชายในฝัน